หลังจากที่มีการประกาศออกมาแล้วว่าจะเพิ่มเป็น๒๐ทีม
ซึ่งกระแสในโลกโซเชียลค่อนข้างร้อนแรงเลยทีเดียว
ว่าอาจจะมีส่วนรู้เห็นในเรื่องนี้
โดยชี้แจงว่าเธอนั้นมีความรู้สึกปะปนกันทั้งดีใจและอาจจะได้เล่นในหลีกสูงสุดต่อไปและแปลกใจเหมือนกันที่โลกโซเชียลนั้น
พร้อมทั้งยืนยันว่าได้ติดต่อกับนักเตะทุกคนที่เปิดตัวมาก่อนหน้านี้แล้วโดยยังไม่ทราบเรื่องของการเพิ่มทีมมาก่อน
ซึ่งเป็นการตัดสินใจแบบนวลพันธ์สไตล์ทันทีที่วางเป้าหมายให้เลื่อนชั้นให้ได้ในปีเดียวนะครับ
ก็เตรียมที่จะยื่นเรื่องต่อสารปกครองเพื่อฟ้องบริษัทไทยพิมลีกในวันพรุ่งนี้เวลา สิบ นาฬิกาครับ
ก่อนหน้านี้นะครับนายจรรย์เริ่มดำริประธานสโมสรยืนยันว่าไม่พอใจกับเรื่องการเปลี่ยนแปลงกฎข้อบังคับ
และการฟ้องร้องนั้นก็เพื่อปกป้องสิทธิ์ของตัวเองครับ